เข้าวัดกันหน่อยไปทำบุญกันก่อนคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้วันที่หนึ่งต้อนรับเดือนกันยายนเลย
เข้าวัดทำบุญเสริมสิริมงคล

เอาล่ะพาไปลอดฐานพระนั่นเองจ้า
ฐานพระสิงห์นะคะหรือว่าพระพุทธรูปปางมารวิชัย
ศิลปะล้านนาอายุกว่าห้าร้อยปี
อยู่ภายในวิหารพระสิงห์วัดสว่างอารมณ์ตำบลสว่างอารมณ์นะคะ
อยู่ที่อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาว
พระพุทธรูปที่ชาวพยาวเขาเคารพแล้วก็ศรัทธากันเป็นเวลายาวนานมาก
เชื่อกันว่าถ้าใครได้มากราบไหว้ขอพรพร้อมกับลอดฐานพระสิงห์แล้ว
คำขอนั้นของคุณจะสมหวังดังปรารถนา
ทำให้เหล่าคนที่มีความเชื่อความศรัทธาเขาก็พากันมากราบไหว้ไม่ขาดสาย
ในช่วงเดือนนี้นี่แหละเพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองค่ะ
และนอกจากนี้ทางพระครูกัลยาโนภาสท่านเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์ที่พะเยาเนี่ยนะ
ท่านก็ยังใจดีนำวัตถุมงคลซึ่งเป็นเหรียญพระพุทธรูปสิงห์หนึ่ง
มามอบให้กับบรรดานักท่องเที่ยวให้กับชาวบ้านคนละหนึ่งเหรียญอีกด้วย
งานนี้ก็เลยโอ้ยอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญกันไปทั่วหน้า
สำหรับใครที่ไปจังหวัดพยาวนะคะใครมีโอกาสได้ไปพยาวแล้วนั้น
คุณอย่าลืมค่ะแวะเวียนไปที่วัดแห่งนี้ด้วยแล้วก็ไปกราบไหว้ไปลอดฐานพระด้วยนะคะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองจ้า
ผมจะบอกว่าจังหวัดพยาวนี้น่าเที่ยวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเหมาะกับใครที่ชอบปั่นจักรยาน
ค่ะวิวสวยบรรยากาศดี
แก๊งที่เขาชอบปั่นจักรยานในจังหวัดพยาว

ไม่เคยชวนผมไปเลย ผมก็ยังอยู่ที่นี่อยู่แต่สักวันผมจะไปแน่ๆที่จังหวัดพะเยานะจ๊ะ